เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปตรวจสอบ
สถานการณ์ล่าสุดเหตุเพลิงไหม้ที่บริษัท
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ลงพื้นที่ไปแล้วนี่คือภาพล่าสุดณขณะนี้นะครับ
ยังเห็นว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ยังคงฉีดสกัดเพลิงอย่างเต็มที่นะครับ
ด้านในนี่ยังลุกไหม้อย่างรุนแรงนะฮะ
คือเบื้องต้นเนี่ยอาคารตรงนี้เป็นโกดังชั้นเดียวนะครับ
สินค้าของบริษัทเนี่ยเป็นพวกแชมพูสบู่เจลอาบน้ำ
ชั่นทาผิวน้ำหอมอะไรประมาณพวกนี้
แล้วมันมีพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะฮะคุณนฤทธิ์อยู่ในพื้นที่นะครับ

คุณนฤทธิสถานการณ์ณขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างครับในพื้นที่
ครับ คุณคุณนฤทธิ์ครับ ตอนนี้เราเห็นภาพของเจ้าหน้าที่
กำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคุณนฤทธิ์ตอนนี้มีใครเข้ามา
ดูแลเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างครับนอกจากเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

เนี่ยความรุนแรงของมันเนี่ยเป็นยังไงฮะคุณนฤทธิ์
ตอนนี้จากการสอบถามผู้ว่านะครับก็บอกว่าเพลิงเนี่ยทางเจ้าหน้าที่นะ
ได้เอาอยู่แล้วนะครับก็คือจะลุกลามไปเพิ่มเติมนะครับแต่ยังไงนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทางดับเพลิงนะครับก็
เพลิงนั้นลุกลามไปที่อื่นครับคุณอ่า
เดี๋ยวจะให้คุณนฤทธิไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพ
น่าจะเป็นท่านผู้ว่ากอทม ดูเหมือนว่า ลงพื้นที่ ไปแล้วใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณนฤทธิ์

คุณนฤทธิ์บอกนะคะว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่
เดี๋ยวหลังสองทุ่มติดตามอีกครั้งก็แล้วกันนะฮะเพราะว่า